ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่กระบี่หน่อยนี่ก็พิษภัยของยาบ้าอีกแล้ว ค่ะ
ถึงขั้นหลานเนี่ยใช้มีดฟันตาจนแขนขาดแขนขาดนี่เส้นเลือดใหญ่นะฮะ
เสียเลือดนะครับจนเสียชีวิตอยู่คาบ้าน คนก่อเหตุหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ใกล้ใกล้บ้านนั่นแหละ
ตอนที่ตำรวจไปเจอตัวเนี่ยคือยังเมายาแบบไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ

นี่ฮะสพเมืองจังหวัดกระบีนะครับ
ไปตามเจอตัวคนก่อเหตุนะฮะ

ชื่อเล่นชื่อดุกดุยอายุยี่สิบแปดปี
นี่นอนนะฮะนอนหลับอยู่

หลังจากไปก่อเหตุเมายาบ้า

ไปฟันตาของตัวเองเนี่ยจนเสียชีวิตอยู่คาบ้าน
ไม่ใช่ตาแท้นะฮะแต่ว่ามีศักดิ์เป็นตานะครับ
แต่เขาก็เลี้ยงดูมานะครับคอยดูแลกันอยู่นะครับ
นี่ฮะดูสิฮะ นี่ไปก่อเหตุฆ่าคนตายมานะครับ
แต่ยังสลบสลายจากพิษภัยของยาบ้า คือในที่เกิดเหตุที่ตำรวจไปค้นพวกหลักฐานต่างๆเนี่ย
ไปเจอยาบ้าถุงหนึ่งมียาบ้าสองร้อยเมตรนะครับ
โอ้โห นี่ถ้าเสพคนเดียวนี่ต้องเชื่อเลยนะฮะสองร้อย
เม็ดนี่กลัวของขาดหรือยังไง หรือว่าขายด้วย
ส่วนใกล้ใกล้จุดที่มาจับกลุ่มตัวนายธีรยุทธ์เนี่ย
ชรรักอายุแปดสิบเอ็ดปี
นี่ ตอนที่เรียกขึ้นมา
หลังจากเมายาบ้านอนสลบสลายอยู่
ส่วนคุณตาสิงห์เนี่ยนะครับ เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะฮะ
อยู่บนแคร่ในบ้าน บ้านอยู่ที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
เลือดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะนี่เลือดไหลนองเต็มบ้านไปหมด
ตำรวจก็ไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้
ตอนที่ไปนอนอยู่ในบ้านที่ลักษณะเป็นขนำในสวนปาม
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ญาติให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ บอกว่านายธีรยุทธ์ เป็นหลานของผู้ตาย
ซึ่งปกติเขาจะเป็นคนคอยดูแลคุณตาสิงห์อยู่นะ
คอยเอาข้าวเอาขนมเอาน้ำมาให้อยู่เพราะว่าคุณตาสิงแกแก่
อายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะแกก็อยู่ที่บ้านนะต้องมีคนมาคอยดูแล
ธีรยุทธ์ก็เป็นคนคอยเอาข้าวเอาน้ำเอาขนมมาคอยดูให้อยู่
เป็นศักดิ์เป็นศักดิ์มีศักดิ์เป็นตากันนะฮะเป็นญาติญาติกันนะครับ
ขณะเดียวกันช่วงเช้าเนี่ย ญาติญาติที่อยู่บ้านแถวนี้นะครับ
บอกว่าได้ยินเสียงของตาสิงห์เนี่ยแกตะโกนตะโกนเสียงดังเลยอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะ
แต่ตะโกนเสียงดังจนชาวบ้านแถวนี้ได้ยินนะบอกทำกูทำไมทำกูทำไม
ญาติก็วิ่งมาดูกันมาถึงเห็นตาสิงถูกฟันแขนขาดไปแล้ว
เลือดไหลนองเต็มไปหมด ส่วนตัวของนายธีรยุทธ์หลานชายเนี่ย ยืนถือมีดพระอยู่ในมือ
ตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปหานะฮะไม่กล้าเข้าไปจับกัน
ทำให้นายธิรยุทธ์เนี่ยใช้จังหวะนี้วิ่งหลบหนีหายไปทางหลังบ้าน
แล้วก็ไปนอนหลับสลบสลายอยู่ที่ขนำในสวนปามนั่นแหละห่างจากบ้านหนึ่งร้อยเมตร

ชุดพิสูจน์หลักฐานและทีมแพทย์มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าคุณตาสิงห์ถูกฟันเนี่ยนะฮะมีบาดแผลถูกฟันเข้าหัวไหล่ซ้ายสองแผลนะฮะ
มีที่ไหล่ขวาอีกแผลหนึ่ง มีที่นิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายเนี่ยนี่ถูกฟันจนขาดนะครับ
ชายโครงซ้ายถูกฟันอีกหนึ่งแผล และแขนขวาถูกฟันจนขาด
ท่านผู้ชมครับมีมีดเปื้อนเลือดตกอยู่ข้างเตียงนะที่เป็นแคร่ฮะที่คุณตาสิงห์นอนอยู่เนี่ย
ตกอยู่นะฮะมีดพระด้ามหนึ่งคาดว่าเป็นอาวุธที่นายธีรยุทธ์เนี่ยใช้ก่อเหตุนะครับ
ที่ไปถึงแล้วก็นอนสลบสลายอยู่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเจอถุงบรรจุยาบ้าตกอยู่หนึ่งถุง
ข้างในเนี่ยมียาบ้าอยู่สองร้อยเมตร
คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หมู่บ้านนาชิงที่ตะบนกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะฮะ
นี่ฮะผู้ใหญ่บ้านก็พามาที่บ้านของคุณตาสิงห์อีกรอบนึง
ญาติญาติก็มาล้างคราบเลือดไปแล้วนะ

เลือดไหลออกมาเยอะมากนะฮะ
ที่ผนังของบ้านเนี่ยจะมีรอยเท้าเปื้อนเลือดของคุณตาสิงห์อยู่ด้วย
คาดว่าคุณตาอาจจะตะเกียกตะกายหรือว่าพยายามต่อสู้กับนายธิรยุทธ์ในช่วงเวลานั้น
ที่เสือพลาสติกกับข้าวของในบ้านเนี่ย
เปื้อนเลือดญาติญาติก็ขนออกมานอกบ้านหมดแล้วนะฮะ
เพื่อเตรียมที่จะเผาตามความเชื่อของคนในพื้นที่
เมื่อมีคนเสียชีวิตลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเผาสิ่งของที่เปื้อนเลือดให้หมดนี่นะฮะ
แต่ผนังบ้านฝาบ้านก็คงจะเผาไม่ได้ เดี๋ยวคงจะต้อง มาขัดมาล้างกัน
ท่านผู้ชมครับ ส่วนบ้านของนายธีรยุทธ์ห่างจากบ้านของคุณตาสิงห์ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ที่เขาไปหลบซ่อนอยู่นะคือเขากลับไปบ้านเขาเองนะ
เพราะว่าไม่ใช่ตาหลานแท้กันไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
เอาข้าวเอาน้ำเอาขนมมาให้นี่ฮะ
ฟรอยด์พวกอะไรพวกนี้ยังมีหลงเหลืออยู่เลยนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเมื่อวานนี้ ทีแรกได้รับแจ้งก่อนแล้วนะ
ธีรยุทธ์เนี่ยคุ้มคลั่ง เดินไม่ใส่รองเท้าพูดคนเดียวนะถือมีด
เดินอยู่รอบบ้านตัวเอง จากนั้นก็เดินวนรอบหมู่บ้าน
นี่ร่องรอยการถูกฟันที่ต้นมงต้นไม้เยอะแยะไปหมด
นี่คุณตาสิงห์ที่เสียชีวิตนะฮะจิรยุทธ์นี่เดินแบบเหมือนคนบ้าเลย
ผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งก็แจ้งเจ้าหน้าที่ นะให้มาปิดล้อมกันเพื่อจับกลุ่มตัว
แต่นายธีรยุทธ์เนี่ยวิ่งหนีเข้าป่า นี่ฮะทีแรกกลางวันนี่วิ่งหนีเข้าป่าไปก่อน ค่ะ
แล้วย้อนกลับมาที่บ้านตอนห้าทุ่ม กลับมาก็ยังหลอนยาอยู่
สภาพเหมือนตอนกลางวันแต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ตอนนั้น ก็ เจ้าหน้าที่กลับไปแล้วไงก็เหลือแต่ชาวบ้านกับคนในพื้นที่
แล้วฟันแกตายเลย ฟันแกแขนขาดเลย
พ่อของนายธิรยุทธ์นะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพ่อเนี่ยเสียใจมากยังทำใจไม่ได้
คนตายก็ญาติพี่น้องกันมีศักดิ์เป็นตาของนายธีรยุทธ์
ส่วนนายธิรยุทธ์ผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุก็เป็นลูกชาย
ตอนที่ตำรวจมาคุมตัวลูกชายเนี่ย
พ่อนายธิรยุทธ์บอกว่าไม่กล้าเดินไปดูนะฮะ
เพราะสงสารลูกนะ ยังติดใจอยู่ว่าลูกชายทำแบบนี้ได้ยังไง
ทั้งที่ปกติแล้วเป็นคนมาดูแลคุณตาสิงห์มาตลอดนะฮะก็
รักกันดีเลยนะตาหลานคู่นี้ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะกันเลย
คุณกั้งพัชรวรินก็ถามพ่อของผู้ต้องหานะฮะ
ว่าเออถ้าเกิดว่าลูกชายจะมากราบขอขมาเนี่ย
จะให้อภัยลูกไหมกับการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ย
พ่อบอกว่าให้อภัยได้เสมอนะฮะ
แต่ก็อยากให้เรื่องราวของครอบครัวของพ่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นด้วย
อยากถาม ว่าทำคุณตาทำไม
ให้อภัยลูกครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะจะปล่อยให้ดำเนินการตามกฎหมายเลย
ครับผมครับอยากฝากเป็นอุทาหรณ์ครับ
ฝากว่าอยากให้มันมียาเสพ
ส่วนประวัติของนายธิรยุทธ์คนก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เคยต้องโทษคดียาเสพติดมาหลายครั้งนะครับ
ล่าสุดนะฮะ มีคดียาเสพติดครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือยาบ้าเนี่ยอีกหนึ่งคดีด้วยนะครับ
ถูกจับในพื้นที่กระบี่น้อยนี่แหละคดียังอยู่ในชั้นศาลนะฮะ
แต่มาก่อเหตุฆ่าตาตัวเองซะแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันทางครอบครัวทางญาติญาติวันนี้ได้จัดพิธี
เพ็ญกุศลศพให้กับคุณตาสิงห์นะฮะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็มาเป็นเจ้าภาพให้
เดี๋ยวจะรับผิดชอบจัดงานทั้งหมดให้เลยนะครับ
จะชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ
ส่วนตัวนายธีรยุทธ์ถูกคุมตัวอยู่ที่สพเมืองกระบี่นะฮะ

ตำรวจบอกยังไม่ได้สติเลย อืม